เอาไปดูต่อกันที่ตัวแม่เซ็กซี่ดาวโป๊หนังแผ่นกันหน่อยดีกว่านะคะ

คือมันเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า
สำหรับแน็ตเกษรินนั่นเองนะคะ
คือก่อนหน้านี้หลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าเธอมาจากแบบสายไหนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเธอโพสต์ภาพที่ขึ้นเวทีไปเต้นโชว์ตัวค่ะ
ใส่ด้วยชุดสุดวาบวิวก็อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นกันเลย

ชาวเน็ตรุมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะ
บอกว่าตอนเมื่อก่อนถ้าอยู่ในหนังแผ่นอันนั้นก็เกินเรื่องแล้วนะ
พอมาแบบนี้ในที่สาธารณะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
โอ้โหนี่มันเป็นงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะทำไมทำแบบนี้
ก็เลยมีหลายคนอยากรู้ว่ามีผู้ใหญ่ในกระทรวงวัฒนธรรม
กริ้งกร้างเรียกไปสอบหรือยังในฐานอนาจารย์ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐสอบถามไปที่สาวแน็ตนะคะเมื่อวานนี้
เธอบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อเข้ามานะคะ
หรือว่าไม่มีใครเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรทั้งนั้น
เธออธิบายด้วยค่ะว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นงานปิด
ไม่ได้จัดขึ้นในที่สาธารณะนะคะ
เป็นงานประจำปีของกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ค่ายดังค่ะ
เขาติดต่อกันก็จัดมาแบบนี้นานกันเป็นปีแล้วค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอเองก็ลบภาพเจ้าปัญหาซะหน่อยนะ
ออกจากอินสตราแกรมเพราะว่าคอมเมนต์ด้านลบค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ

โควงโควิดนะคะก็เอาให้ปลอดภัยกันด้วยนะคะ